ส่วนควันหลงหลังเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเฉือนชนะชุนบุกคุนไดทีมจากเกาหลีใต้ไป สาม ประตูต่อ สอง เมื่อวานนี้นะคะ ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกค่ะ Fox Sports นะคะ
สื่อกีฬาชื่อดังของโลกก็ทวิตแชร์คลิป พร้อมกับชื่นชมลูกยิงสุดสวยของแอดการ์ บูโน ดาซินวา ที่ยิงให้บุรีรัมย์ขึ้นนำชุนบุกฮุนได สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ
ก็จังหวะนี้นะคะเป็นดาวเตะชาวบราซิเลียนที่โชว์ความเหนือชั้นค่ะลากบอลจากแดนตัวเองแล้วก็หลบแนวรักชุมบุตรฮุนไดสามคน และสุดท้ายก็ยิงเบียดเสาแรกเข้าไปอย่างยอดเยี่ยมนะคะ
ซึ่ง Fox Sports ก็ให้แคปชั่นการยิงลูกนี้ว่า What a goal หรือที่แปลได้ว่าประตูที่สวยอะไรขนาดนี้ค่ะ
พร้อมกับแซวต่อด้วยว่านี่มันเมซี่หรือว่าเอ็ดกราบูโน่กันแน่
ซึ่งเกมนัดที่สองนะคะบุรีรัมย์ก็จะบุกไปเยือนชุนบุกฮุนไดที่เกาหลีใต้วันอังคารที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ
ส่วนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็มีคิวที่จะถ่ายทอดสดฟุตบอลอุ่นเครื่องนะคะ
ระหว่างช้างศึกทีมชาติไทยที่จะเจอกับจีนในวันเสาร์ที่สองมิถุนายนค่ะ
จะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปด นาฬิกานะคะ
โดยเกมการแข่งขันจะเริ่มคิกออฟ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ